ที่นี่เจ้าของบ้านภาวะเลยเพราะว่า
งูแอบเข้าไปเขมือบไก่ในเล้า
ไม่ใช่ไก่ด้วยแมวดิไปเขมือบแมวเลย

โอ้โหคุณเจ้าหน้าที่เขารีบมากันเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตะบนโพทอง

บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับห้า หมู่เจ็ด ตำบลอ่างแก้ว อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง
เขาได้รับแจ้งว่างูเหลือมบุกเข้าไป

เป็นบ้านของคุณเรนูคล้ายมาลีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแมวเนี่ยร้องดังลั่นเลยร้องออกมาจากกรงเงาเงาเงาเงาเต็มไปหมด ก็เลยรีบออกมาดูปรากฏว่าคุณ โอ้โหใจหายใจคว่ำ อะ
เมือบไปแล้วสองตัว
ด้วยความที่กลัวว่ามันจะกินแมวจนหมดกรง

กู้ภัยเลยพอเจ้าหน้าที่มาถึงไปจุดเกิดเหตุก่อนเลย
ก็เลยพบงูเหลือมตัวใหญ่นอนอิ่มเลย

หลังกองที่เป็นแบบพัดลมไหมหรือใส่
ไม่รู้ว่ามันดูแบบเป็นมุมที่งูมันเข้าไปแอบซุกอยู่ได้
เจ้าหน้าที่ก็ทำการจับนะคะ
ช่วยค่อยพยายามตะล่อมหวานล้อม
จนสุดท้าย จับออกมาได้นะคะ
เอาออกมามันคือด้วยความว่าเหลือมันอิ่ม

ออกมาวัดความยาวกันหน่อยว่าเหลือมตัวนี้มันยาวเท่าไหร่นะคะ
ความยาวประมาณสี่เมตร

ใหญ่ยาวเลยนะ ยาวมากแล้วคุณดูพุงมันดิ

โอ้โห เจ้าหน้าที่เขาก็จับกลุ่มเจ้าตัวการแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชนบ้านเรือน
แต่ว่าก็เสียใจกับเจ้าของบ้านด้วยเนาะ

โอ้โหดูดิตัวป่องขนาดนี้
เหมือบเข้าไปอะสองตัวมีสองบ้องเลยอะท้องอะ
แต่แมวมันอย่างนี้นะจริงมันสงสัยมันอะไรอย่างนี้

แล้วพอมันเป็นงูเหลือมมันอย่างนี้เลยไง

ถ้างูอื่นมันยังจะฉกกันไปฉกกันมา
แต่งูเหลือมก็คือลัดแล้วก็แบบวาบหมดเลย
นี่ก็เล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตสัตว์โลกอะนะคะครับ